ขณะที่คนในแวดวงบันเทิงก็ออกมาแสดงพลังในการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่านะครับ

การตายของเสือดำแล้วก็สัตว์ป่าในครั้งนี้

คนบันเทิงไม่นิ่งดูดายออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าจับกุม
ซี อี โอ อิตาเลียนไทยล่าสัตว์ป่าในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
เสียงวิจารณ์เผ็ดร้อนขอให้กฎหมายจัดการคนผิดให้ได้
ดีเจแมนพัฒนพลกุญชรณอยุธยาโพสต์ภาพของเสือดำพร้อมข้อความว่า
ขอประนามผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะและมีเงินมีทอง กับกีฬาหรือกิจกรรมที่ทำ
และขอเป็นอีกหนึ่งเสียงว่ากฎหมายควรลงโทษคนพวกนี้
วีรบุรุษสืบนาคเสถียรต้องพลีชีพเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า
แต่คนรวยไม่เห็นคุณค่าของชีวิต ประเทศเราลูกหลานจะอยู่อย่างไร
ด้านนางแบบสาวชื่อดังโยยศวดีแชร์ภาพข่าวนายเปรมชัยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้
อาจทำอะไรท่านไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมไม่พลาดแน่นอน
จากนั้นติดแฮชแท็กว่าอย่าปล่อยคนทำผิดลอยนวล
ดาราสาวไอซ์อภิษดาโพสต์ภาพเสือดำในอิริยาบทต่างๆและบอกว่า
เห็นสายตาแล้วสงสารจับใจเกิดมายังไม่เคยเห็นเสือดำตัวจริง
คงหายากมากแล้วจริงอย่าปล่อยให้มันต้องตายฟรี
ขอให้การตายของมันเปลี่ยนเป็นการปกป้องเพื่อนสัตว์ตัวอื่นที่เหลืออยู่อย่างจริงจัง
และขอเป็นกำลังใจให้นักพิทักษ์อนุรักษ์สัตว์และป่าไม้ทุกคน
ทั้งนี้ดาราหลายต่อหลายคนพร้อมใจกันโพสต์ภาพของเสือดำที่มีข้อความระบุว่า
อย่าให้ผมต้องตายฟรี และมีข้อความบรรยายแตกต่างกันออกไป
นาตาลีเดวิดบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่แก่ใจว่ากำลังสู้อยู่กับอะไร
แต่เราต้องช่วยกันอย่าให้เรื่องโหดร้ายแบบนี้เงียบไป
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ปกป้องพื้นป่าและสัตว์ป่าทุกชีวิต
พิธีกรชื่อดังไก่สมพลบอกว่าช่วยกันอย่าให้พี่เสือตายฟรี
ชมเจ้าหน้าที่ที่ไม่เกรงอิทธิพลและสถานะทางสังคม
รักสัตว์ยิ่งกว่าชีพ อย่าให้ความร่ำรวยอยู่เหนือกฎหมาย
ปกป้องผู้พิทักษ์ป่าที่ต่อสู้อย่างมีอุดมการ
และขอเป็นกำลังใจให้กฎหมายไทยได้แสดงศักยภาพ
ทำให้โลกรู้ว่าเรามีกฎหมาย
นอกจากนี้ยังมีคนบันเทิงอีกมากที่พร้อมใจกันโพสต์ภาพและข้อความให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
ในการทำหน้าที่ปกป้องพื้นป่าและสัตว์น้อยใหญ่
บางคนได้ยกเอาข้อความของสืบนาคเสถียรวีรบุรุษห้วยขาแข้ง
มาเป็นข้อคิดเตือนใจให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ป่าและทรัพยากรธรรมชาติ
ดังข้อความตอนหนึ่งว่า
ถ้าลูกท่านเป็นสัตว์ป่าใครเข็นฆ่าท่านยอมไหม
ชีวิตใครใครก็รักท่านประจักษ์หรือไม่ฉะไหน
โปรดเถิดจงเห็นใจ สัตว์ป่าไซร้ก็เหมือนกัน